คุณผู้ชมคะหมอสองคุณหมอศัลยกรรมตกแต่งชื่อดังที่เดินทางไปท่องเที่ยวแถบประเทศแอฟริกา
แล้วก็ถูกจับไปเรียกค่าไถ่ ยี่สิบห้า วันที่ประเทศมาลีเดินทางกลับมาถึงเมืองไทยแล้วนะคะ
เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ
นายแพทย์นพรัชรัตนวราหะหรือหมอสอง

คือคนที่ใส่เสื้อยืดนะคะสะพายเป้เนี่ยค่ะ
นี่ค่ะ เดินทางมาด้วยสายการบินเอติฮัดนะคะ
มาถึงสุวรรณภูมิ เจ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาที
นี่ค่ะ ก็ใส่เสื้อสีน้ำเงินกางเกงขายาวหนวดเคราบนใบหน้า
ก็ต้องตรวจร่างกายตามกฎระเบียบของสนามบินเดินออกมาที่ประตูเก้า
ก็มีรถตำรวจท่องเที่ยวมารอรับนะคะ
จากนั้นก็จะมีรถเบนท์สีดำมารอรับที่หน้าสนามบินด้วย
ระหว่างที่เดินขึ้นรถหมอสองก็อมยิ้มเล็กน้อยไม่ได้
ข้อมูลอะไรกับนักข่าวหมอสองเข้าพักที่โรงแรมค่ะ
แล้วพอลงจากรถที่โรงแรมอะค่ะครอบครัวมา ก็มากอด
ร้องไห้ด้วยความดีใจมีเพื่อนร่วมงานมารอรับด้วยนะคะ

บอกว่าตอนนี้ได้พบกับครอบครัวแล้วทุกคนดีใจที่กลับมาอย่างปลอดภัย
หลังจากนี้ก็ไม่ได้มีการแจ้งความอะไรนะคะ
เพราะว่าทุกอย่างมันเป็นไปตามขั้นตอนที่ประสานกันเอาไว้หมดแล้ว
แค่กลับมาถึงเมืองไทยอย่างปลอดภัยก็ถือว่าดีมากแล้ว
หลังจากนี้ก็ต้องตรวจเช็คสุขภาพทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ
เพราะว่าตอนที่ถูกจับเป็นตัวประกันแล้วก็เรียกค่าไถ่เนี่ยค่ะ

เดี๋ยวพรุ่งนี้จะกลับไปทำงานที่คลินิกเลยค่ะ
คนไข้จองคิวเอาไว้เยอะมากเพราะว่าเลื่อนคิวกันมาเป็นเดือน
คนไข้ไม่ทำกับคุณหมอท่านอื่นก็รอหมอสองนะคะ
ก็จะลงตารางผ่าตัดศัลยกรรมอะไรกันเลยตั้งแต่พรุ่งนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวไปล่องแม่น้ำไนเจอร์กันครับ

ถ้าวันตอนนี้จริงพรุ่งนี้ผมมีคิวผ่าตัดแล้ว

แล้วก็คนไข้ที่จองคิวไว้เนี่ยบางคนเขาก็
ไม่ยอมทำกับคุณหมอท่านอื่น

กว่าอะไรเงี้ยนะครับก็จริงๆทีมที่คลินิกเราอะ
คุณหมอหลายท่าน แต่ว่าหลายคนเขาก็ต้องการรอทำกับผมก็เลยก็เลยจะเริ่มลงตารางผ่าตัด พร้อมลุยทำงานนะครับผม พรุ่งนี้ก็จะ อืมครับ

นักท่องเที่ยวคนไหนอยากจะเที่ยวตามรอยหมอสองนะคะ
ตอนนี้ประเทศแถบแอฟริกาหลายประเทศสถานการณ์ไม่ค่อยดี
มีกลุ่มผู้ก่อการร้ายติดอาวุธนะคะ

บางทีจะไว้ใจบริษัทเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างเดียวมันก็อาจจะไม่ได้

ที่ผ่านมาก็เพราะไว้ใจบริษัททัวร์บริษัทท่องเที่ยวมากเกินไป
ใช้บริการกันมาหลายทริปเป็นทัวร์ที่บริษัทอยู่ในประเทศไทย
เขาก็จะไปบริหารจัดการกับทัวร์ในต่างประเทศอีกทอดหนึ่ง
ทีนี้ค่ะก็เลยไม่ค่อยมีเวลา
ก่อนหน้านี้ยอมรับว่าไม่ค่อยมีเวลาไปเช็คข้อมูลให้มันดีซะก่อน
ก็คือเชื่อใจบริษัททัวร์ที่เคยเดินทางด้วยกัน
ก็เลยเนี่ยพอไปก็เจอเรื่องแบบนี้ค่ะ
กาเองเนี่ยก็ สถานการณ์ก็บางหลาย ๆ ประเทศก็ไม่ค่อยดี
นะครับ ด้วยเศรษฐกิจด้วยด้วยเรื่องของผู้ก่อการ
เขาเรียกว่ากลุ่มนะฮะกลุ่มติดอาวุธต่างๆนะครับ
ก็ก็เยอะ อ่า ดังนั้นก็ศึกษาให้ดีนะครับ บางทีเราจะไว้ใจบริษัททัวร์อย่างเดียวก็ไม่ได้เราและตอนนี้นะ
แล้วก็อาจจะต้องศึกษาด้วยตัวเราเองด้วยนะครับ ที่ผ่านมาผมก็ไว้ใจบริษัททัวร์มากเกินไป เพราะว่า
เราใช้บริการเข้ามา หลายทริปเหมือนกันแล้วก็ไม่ได้มีปัญหา
แล้วแบบนี้จะไปเอาผิดกับบริษัททัวร์ไหมหลายคนสงสัยนะคะ
หมอสองบอกว่าก็คงไม่ไม่ได้ไปแจ้งความดำเนินคดีอะไรกับทางบริษัททัวร์
สุดท้ายคือตอนนี้ขอแค่กลับเมืองไทยมาอย่างปลอดภัยก็ถือว่าดีใจมากๆแล้วค่ะ
เพราะเงินค่าไทยเนี่ยให้กับกลุ่มคนร้ายไปแล้วที่มาลี
ใช่ค่ะเขาเรียกประมาณห้าล้านเจ็ดแสนบาทถ้าตีเป็นเงินไทยนะคะ
ส่วนรายละเอียดต่างคงต้องรอหมอสองออกมาพูดให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง

บอกต้องไปคุยกับตำรวจกันว่าอะไรที่เปิดเผยได้บ้างอะไรที่เปิดเผยไม่ได้บ้าง
ตอนนี้ก็เลยยังไม่มีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการจับตัวไปเพื่อเรียกค่าไถ่นะคะ ครับ